ครอบครัวก็รวมตัวรวมร่างกัน

นี่อย่างครอบครัวนี่คุณโบแวนด้าคุณผู้ชมหลายคนเห็นแล้ว

เป็นรูปในอดีตนั่นเองที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ
หลายคนก็เห็นแล้วบอกว่าเห็นแล้วคิดถึงคุณปอเหมือนกันนะเนี่ย

ด้วยการโพสต์ภาพรถน้ำขอพรของครอบครัวสาวงค่ะ

ซึ่งก็เป็นความทรงจำเมื่อครั้งที่คุณปอนั้นมีชีวิตอยู่นะฮะ
ภาพครอบครัวสุขสรรค์ที่ปอและโบอุ้มน้องมะลิลูกสาวตัวน้อย
ช่วงนั้นน้องมะลินี่ยังอยู่ในวัยแบบเบาะอยู่

บอกว่าสุขสรรค์วันสงกรานนะปอคิดถึงปอนะ
เข้ามากดถูกใจเฉียดแสนไลค์เลย

พร้อมกับอวยพรวันสงกรานให้กับครอบครัวสาวง
แล้วก็ให้กำลังใจโบแวนด้าอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ